คุณผู้ชมคะครบ ยี่สิบเจ็ด ปีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
เหตุการณ์นั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เป็นเหตุการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยขับไล่รัฐบาลตอนนั้นพลเอกสุจินดาคราประยูร
แล้วก็จะมีจังหวะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยใช้รถโดยสารหรือว่ารถเมย์เนี่ยแหละค่ะ
ฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปเพื่อที่จะไปเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมแล้วก็มีรถเมย์เนี่ยถูกเผาถูกทำลายอะไรเยอะแยะไปหมด
เหตุการณ์นั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สี่สิบ คนบาดเจ็บ หกร้อย กว่าคน แล้วล่าสุดมีเพจแฟนคลับรถเมล์ไทยเขารำลึกถึงเหตุการณ์นี้
เขาก็เลยบอกว่ารถเมย์ที่อยู่ในเหตุการณ์พฤษภาธมินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในวันนี้รถเมล์เหล่านั้นยังรับส่งผู้โดยสารอยู่เลยค่ะ ครับ อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูภาพ เขาจะในเพจเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบไว้เนี่ยเห็นไหม อ่าเปรียบเทียบให้ดู นี่ภาพขาวดำภาพเก่านะคะข้างบน
คือผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะ พอรถเมย์ผ่านมาก็จะไป ยึดรถเมย์ แล้วก็ เอาไป ขับฝ่า วงล้อมอืมค่ะ ใช่แล้วก็ขับฝ่า เข้าไป

ใช่เดี๋ยวไปดูนะคะสายสองนะคะ
เลขรถไม่ได้ใบ้หวยอะไรเลยให้ดู

สำโรงปากคลองตลาด

ยังวิ่งอยู่เราก็เลยไปคุยกับคนขับรถสายสองอะค่ะ
นายเอกชัยวงล่าเป็นเพื่อนของนายอรุณคนขับรถสายสองนะคะ
ผู้ชุมนุมยึดรถในตอนนั้นนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยึดรถเพื่อนเขาจนเขายอมสละรถ
แล้วก็บอกว่ารถคันนี้เขาถูกเอาไปซ่อมแซมค่ะ
หลังจากเหตุการณ์โหเห็นไหมเขาเอาไปซ่อมใหม่
แล้วก็เอากลับมาวิ่งอีกครั้ง
แล้วเคยมีคนขับรถคันนี้ ผ่านถนนราชดำเนิน
ตรงจุดที่มีการสลายการชุมนุมแล้วอยู่ดีคุณผู้ชมเชื่อไหม
ออดของรถดังขึ้นอยู่ดีดังขึ้นเอง

ใช่ดังขึ้นมาเองเฉยเลย
ก็เลยร่ำลือกันว่าสงสัยอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตจากกระสุนปืน
กดออดรถเมย์จะขอลงตรงนี้
กลางคืนเอามาวิ่งพอรถมาวิ่งถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทีไรออดมันจะร้องทุกที ผีหลอก กลัวผี เออพอพอพอสายสองต้องวิ่งกลางคืนด้วยกลางคืนมันกล้าเอามาวิ่ง ก็เลยคิดกันไปว่า มีอย่างนั้น
เพราะเหตุอะไรเพราะว่าสายไฟมันโดนลูกปืนขาดแล้ว
ก็จะโค้งโค้งพอมันก็สายไฟมันก็จะโดนอันนั้นก็ร้อง
ตรงยมราชอ่ะตรงแถวทั้งด้วยครับผมอ่าครับผมเขายึดมาจากตรงนั้นมา
ผม ครับผมเขายึดตั้งแต่ตรงนั้นมา เขาบอกว่าเขาเขาก็ไม่กลัวเขาก็บอก
โยนกุญแจให้เขาไปเลยแล้วแล้วเขาก็กลับอู่ โอ้เขาบอกว่า วัยรุ่นกี่คนนะครับนั่น
แต่ลุงเอกชัยอยู่ตั้งแต่วันนั้นนะจนถึงวันนี้ยังยังทำงานอยู่ ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนลุงเอกชัยเนี่ยไม่ได้ขับสายสองเองแต่เป็นเพื่อนนะ
แล้วคนขับรถเมย์สายสองวันนั้นเมื่อยี่สิบเจ็ดปีก่อน
ยังอยู่ไหม ยังทำงานอยู่ ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ในกิจกัญญะนะคะขับสายสองเลขรถสามขีดสี่ศูนย์หนึ่งเก้าสามเนี่ยนะคะ
บอกว่า ยังรับรู้ในเหตุการณ์ในอดีตอยู่เลยถ้าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยนะ
เขาเองก็คงจะต้องทำแบบเดียวกันคือปล่อยรถยอมให้ถูกยึด
เพื่อรักษาชีวิตผู้โดยสารและตัวเองให้ปลอดภัย
ทุกวันนี้เวลาขับรถคันนี้สังเกตว่าคนที่อายุสี่สิบห้าสิบขึ้นไป
มองแล้วเหมือนรู้เหมือนจำเลขรถได้แล้วก็จำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ด้วยอะค่ะ
ส่วนผู้โดยสารกระเป๋ารถเมย์พอรู้ว่ารถคันนี้ที่นั่งเนี่ย
โอ้โหผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างหลายคนก็ประหลาดใจนะ
บางคนบอกโอ้โหลืมไปแล้วก็มีเนี่ยแต่วันนี้ก็ยังยังได้กลับมานั่งอีกนะครับ
รถโดยสารคันนี้นะครับรถเมคันนี้ถูกปรับปรุงซ่อมแซม
สีตัวถังเครื่องยนต์จนวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้นะฮะ
เคยเคยย้ายไปเป็นสายยี่สิบห้ามาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ
แล้วก็ปีนี้กลับมาอีกเป็นสายสองเหมือนเดิมนะฮะ
วิ่งสายเดิมนะฮะสำโรงไปถึงปากคลองตลาดนะฮะ
นี่แหละครับ แม่ก็เป็นประวัติศาสตร์นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะทำความรู้สึกยังไงอันนี้รู้สึกว่าโอ้รถเมย์เราใช้ได้นานจังอย่างนี้ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ปีก็ยังใช้อยู่ เบื้องต้นก็รำลึกถึงความสูญเสียก่อน
แต่ก็ยังใช้ได้ ซ่อมได้ ใช้ได้ฮะ ปรับปรุงแล้วเรียบร้อยฮะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นะคะ